ไม่ได้แสดง แต่เขาบอกว่าเป็นตำรวจตั้งแต่ตอนที่บ้านเลยเหรอครับ ครับ

การกระทำว่าตำรวจจับหรือว่าส่งผู้ต้องหาหรือว่าส่งศพ

โดยการว่าไม่มีผ้าไปเสื้อตะตัวกางเกงไม่มีเลย
แล้วก็หิ้วขาดหนึ่งคนหิ้วขาดข้างหนึ่งคน

แล้วหลานเราทำความผิดอะไรเกี่ยวกับยา ไม่รู้ไม่รู้ รายละเอียดอย่างนั้นนะว่ามันไปอะไรกับใครอะไรนี่แหละสิ่งที่ผมอยากจะรู้ไง เพราะตอนนี้มันถามอะไรมันไม่ได้เลยครับ มันไม่รู้
สึกตัวว่า สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คืออยากจะตอนนี้ ไปทำอะไรกับใครทำไมเขาต้องมาทำกับอย่างขนาดนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถามตรงๆกับผม
ภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับวันนี้จันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคม
นะครับคุณจอมขวัญขออนุญาตลาอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกับท่านผู้ชมนะครับ
วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นะครับก็สืบเนื่องมาจากการที่มีกลุ่มชายชะกัน
เข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
ว่าจะเป็นแก๊งค้ายาเสพติดนะครับซึ่งตอนหลังเนี่ย เคสหนึ่ง
ปรากฏว่าเป็นตำรวจไปจับเขาแล้วก็เรียกรับสินบน ส่วนที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ
นี่คืออีกหนึ่งกรณีนะครับ ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสามปีครับ
ชื่อสุรัตน์เผือกพันด่อน นะฮะในช่วงของกลางดึกยี่สิบสามตุลาคม
มีกลุ่มชายชะกันเข้ามาที่บ้าน บอกว่าเป็นตำรวจ จะมาขยายผล
มาจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด แต่ว่าญาติที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
บอกว่าเห็นถูกรุมถูกทำร้าย แล้วก็อุ้มตัวไป
สุดท้ายเขาตามหาตัวไม่เจอนะฮะ เขาก็ไปร้องกองปราบรามกัน
กองปราบประสานมายังตำรวจที่กาญจนบุรี

ผู้ชายคนนี้ก็ถูกนำไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล
ในสภาพแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

อาการมันหลอนไปหมดณวันนี้ก็ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่และยังอยู่
ที่โรงพยาบาลในฐานะ ผู้ต้องหาคดีครอบครองยาบ้าหกสิบเม็ด ตำรวจ
อายัดตัวไว้ที่โรงพยาบาล แต่ญาติเขาต้องการความเป็นธรรมครับเพราะว่า

คือเขาญาติเขายืนยันว่า เคยมีคดียาเสพติดแต่ว่าไม่ได้ค้า

แต่ต่อให้เขาค้ายาเสพติดเป็นคนค้ายาเสพติดแล้วอยู่ที่บ้าน
ถูกเข้าไปกลางดึกแล้วก็ถูกทำร้ายจนมีสภาพแบบนี้เนี่ย ใครจะ
รับผิดชอบ แล้วจากนี้ไปเขาจะทำยังไง ไม่รวมกับในเวลาไล่
เลี่ยกันนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ คนนั้นอยู่ที่ท่ามกา
ชื่อว่าสารวุฒิสมศรีนะครับเป็นเพื่อนกับสุรัตน์เผือกพันดอน

มีกลุ่มชายชะกันมาอุ้มไปเหมือนกัน

แล้วก็ติดต่อมาที่ภรรยาของสารวุฒิ

ให้เอาเงินสองแสนบาท

เพื่อลดจำนวนยาบ้าแล้วก็ถ่ายตัว
สามีไป ภรรยาเขาไปฟ้องทหารกองกำลังสุรสี กองกำลังสุรสีประสานกับ

แล้วก็ไปล่อซื้อจับกลุ่มมาได้
เอาเงินไปให้แล้วก็จับชุดนั้นได้นะครับ

มันก็ต้องดำเนินคดีตามที่เขาบอกว่าเขาไปจับมา

มีไม่มีก็ค่อยไปสู้กันต่อ
แต่ตำรวจชุดนั้นที่ไปจับกลุ่มสารวุฒิ

ดำเนินคดีฐานเรียกรับสินบน

วันนี้ถามตรงเราจะคุยกันนะครับว่า

เราจะหาความเป็นธรรมได้

จากการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
บางคน บางส่วนนะฮะ

ไม่อย่างนั้น ประเทศชาติเราคงล่มสลายไปแล้วล่ะ

มีบางชุดบางคนบางชุดที่ทำแบบนี้จริงๆนะครับ วันนี้มีสองท่านนะครับที่อยู่
กับเราที่ถามตรงนะครับ คือคุณอนุชาเสือดาว หรือว่าคุณโต้ง เป็น
ลูกพี่ลูกน้องมีศักดิ์เป็นพี่ชายของ สุรัตน์เผือกพันด่อนที่เจ็บ
สาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล อีกคนนึงก็คือทนายเจมส์นะครับทนายนิติธ
แก้วโตนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับทนายครับสวัสดีครับคุณโต้งครับ
คุณโต้ง ถามอาการก่อนแล้วกันสุรัตน์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ ก็ยัง ทรงทรงตัวอยู่ครับ
ยังไม่ต่างจาก ที่ได้เห็น วันแรกเท่าไหร่ครับ ที่เห็นในคลิปเมื่อกี้ณ วันนี้ อ่า
ยังเป็นอย่างนี้เลยเหรอ หมอบอกว่ายังไงเป็นยังไงบ้าง ครับครับ เบื้องต้นที่ผมรู้มานะ
เหมือนเลือดออกในสมอง กี่เปอร์เซ็นต์อะไรของเขานะสมองบวม แล้วตอนนี้ก็ซุ่มเสี่ยงครับ
ไอ้นี่ด้วยไตวายซุ่มเสี่ยงนะครับแต่ อาจจะไตวายตอนเนี้ย เขาพูดเขาสื่อสารอะไรได้ไหม
ไม่ได้เลยครับ ไม่เห็นครับตายังลืมไม่ได้ มองเห็นไหม นั่นเท่ากับว่าตั้งแต่วันที่มาถูกทำร้าย
ถูกอุ้มตัวไปจากบ้าน แล้วไปพบอยู่ที่โรงพยาบาล จนถึงวันนี้เขาก็ไม่สามารถให้การให้ข้อมูลได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอย่างนี้หรอ ครับ ครับ

ผมอยู่คนละที่กับเขา แต่ว่าที่ว่ารู้เหตุการณ์ก็คืออากับแม่ผมเล่า
เพราะอากับแม่ผมอยู่ บ้านใกล้ๆกับที่สุรัตน์อยู่ ศักดิ์ก็เป็นลุงของโจ้เนี่ยครับ อานี่คือ
สุรัตน์ก็คือโจ้ แต่ว่าสุรัตน์ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ไม่ได้อยู่ตั้งแต่เล็กเลย อยู่บ้านเดียวกับ ลุง
ไม่ได้บ้านเดียวกันครับเป็นเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ของ ปู่ย่า อ่าปู่ย่าบ้านบ้าน อ่า
อยู่ในหลังเดียวกันเลยไหม แต่ คนละหลังครับแต่ใกล้กันเลย ในระแวกเดียวกันอ่าในระแวกเดียวกันเลย
คืนเกิดเหตุ คือคืนยี่สิบสามตุลาคม ตีสาม ครับ มันตีสามก็ต้องเข้าวันที่ยี่สิบสามแล้วครับ
เป็นตีสามซึ่งเข้าสู่วันที่ยี่สิบสามตุลาคม อ่าใช่ครับเหมือนถ้าเป็นนั่นก็เช้ามืดอะไรเงี้ยนั่นแหละ
คนที่เห็นเหตุการณ์คือ คุณอาของโต้ง อาเล่าว่ายังไงบ้าง อาผม ครับ
คือ มันไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรที่เข้าปวดเยี่ยวพอดี ปวดฉี่ประมาณตีสามครับ อ่าปวด
หมายถึงอาจะไปฉี่ อ่า พอลุกขึ้นมาปั๊บก็ไปได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับหลังบ้านเลย
ซึ่งบ้านหลังนั้น ก็คือเป็นบ้านที่สุรัตน์อยู่ใกล้ๆกับบ้าน คนเดียวครับคนเดียว สุรัตน์อยู่คนเดียวนะ
ก็วิ่งไปดูครับก็เจอเหตุการณ์อย่างที่เขาเล่านะ โดนใส่กุญแจมือกางเกงไม่มีไส้
ก็คือโดนกระทำอะโดนซ้อมตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ตรงนั้นเลยเขาบอกเฮ้ยทำอะไรกันตามมาตาชาวบ้านนั่นนะ ที่เขาเล่าให้ผมฟังอะ อ่า
เปลือยแก้ผ้าอย่างเงี้หรอ คนที่เข้ามามีกี่คน อ่ากางเกงก็ไม่มีสักตัวครับ
ที่อาผมบอกผู้ชายห้าผู้หญิงหนึ่ง ครับ เป็นหกคน ตุบตับตุบตับใส่กุญแจมือ พออาผมโวยวายเข้า
แม่ผมที่อยู่อีกบ้านหนึ่งใกล้กัน อีกหลังหนึ่งก็วิ่งมาดูว่าเสียงโวยวายอะไร
ก็มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ แม่ผมก็บอกไปทำอย่างนั้นมันทำไมอะไรไง
แม่ผมเล่านะ กุญแจมือนี่อยู่ไพร่หน้าหรือไพร่หลัง
อันนี้ผม อ่า ใช่ครับ แต่เอาเป็นว่าถูกใส่ กุญแจมือ
ผมไม่รู้ว่าหน้าหรือหลัง อ่ายกขาเหมือนเหมือนหัวหัวก็โดนกดติดพื้น ยกขาขึ้น
อ่าแล้วเลือดเต็มแล้วภาพที่แม่ผมเห็นนะอ่า
แม่ผมบอกทำไมไปทำมันอย่างนั้น และไอ้น้องผมที่โดนโดนกระทำเนี่ยนะ
ครับ มันเห็นแม่ผมมามันก็บอกว่าป้าวนขอน้ำกินหน่อย
แม่ผมชื่อป้าวนนะนะ อ่าขอน้ำกินหน่อย แม่ผมก็จะไปให้กิน อืม
ตำรวจก็คือที่อ้างว่าตำรวจเขาก็ไม่สนใจอะไรเลย
เขาบอกเลยไหมตอนนั้นว่าว่าเป็นตำรวจหรือยังไง
ตอนตอนนั้นเขาก็น่าจะบอกนะครับตอนนั้นเพราะว่าแม่แล้วก็แม่ผมก็บอก
ข้อกางเกงให้มันใส่ตัวได้ไหมมันทุเลศอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกป้าไม่ต้องยุ่งนี่ที่แม่ผมเล่าให้ฟังนะ
แล้วยังไงต่อ หลังจากนั้นเขาก็เหมือน จะ เอาน้องผมเนี่ย
สภาพนั้นเลยนะ เอาขึ้นหลังรถไป ครับ อ่า จะเอาจากบ้านขึ้นรถ
ขึ้นรถไปเลยไหม รถกระบะรถอะไรรถกระบะรถยนต์รถอะไร ขึ้นไปเลย
น่าจะเป็นสี่ประตูสีดำวีโก้ ขับไปครับ ก็ขับไป
แม่ผมบอกว่าให้เอาไปโรงพยาบาลด้วยนะมันเจ็บขนาดเนี้ย อ่า อืม
ครับขับไปปั๊บอาผมก็เหมือนตามไป อ่าตามไป ขับรถตามไป
ระยะถ้าห่างกันก็ห่างกันไม่นานครับตามไปที่โรงพยาบาลเนี่ย อืม
กับเผอิญไอ้ชุดช่วงที่ไปโรงพยาบาลนะพอผมกลับจาก
แถวบ้านผมเขาเรียกว่าไปเที่ยววัวลานมาอย่างเงี้ยนะ
กลับมาพอดี แม่ผมเลยบอกให้พ่อผมตามไปกับอาเลยไปที่โรงพยาบาล อืม
เดี๋ยวอธิบายท่านผู้ชมฟังนิดนึงด้วยนะฮะทนายเจมส์ด้วยเพื่อจะได้ช่วยกันวิเคราะห์
ก็คือผู้หญิงคนนึงเนี่ยคือผู้ชายห้าผู้หญิงหนึ่งเนี่ย
บอกว่าไปได้เห็นบันทึกการจับกลุ่มในตอนหลัง
ใช่ไหมครับผู้หญิงคนนี้เจ้าหน้าที่ชุดที่เข้ามาจับกลุ่มเนี่ย
เขาบอกว่าคือสายลับของเขาที่ติดต่อขอซื้อยาเสพติดกับสุรัตน์คนบาดเจ็บ
เพราะฉะนั้นพอที่คุณอาอะไรตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเจอเนี่ยก็เลยเห็นผู้ชายห้ากับผู้หญิงหนึ่ง
แต่ตอนที่พาไปแล้วก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็คือห้าคนก็พาขึ้นรถไป ที่ว่ากันว่าเป็นตำรวจ ครับ อ่าครับ
ก็ขับรถตามกันไป
กับพ่อผมก็ตามไป ตามไปที่โรงพยาบาล เขาก็เหมือนทำการรักษาพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยนะ แล้วเป็นยังไงต่อ ครับ
โรงพยาบาลอะไรฮะ ท่าม่วง โรงพยาบาลท่าม่วงครับ ครับเวลานั้นตามไปติด
แล้วก็ น้องผมเนี่ย ก็เหมือนเขาก็รีบว่าเหมือนจะเอาตัวไปต่อ
เอามาโรงพยาบาลเพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วจะเอาไปต่อ
ครับ พ่อผมก็เลยถามว่าจะเอาไปไหนต่อ เขาบอกว่าจะเอาไปขยายผลที่กรุงเทพ อืม อืม
ครับ อ่า แล้วก็เงียบไปเลย แล้วเขาก็เอาไป หายไปเลย
ผมอีกวันเช้าผมก็เหมือนไปโรงพัก อ่าหลังจาก ก็เป็นเช้ายี่สิบสามตุลา
ก็นั่นแหละพอเช้าปั๊บผมก็เหมือนไปโรงพักเลย วันนี้ผมไปกับอาผมเอง ครับ
จะไปแจ้งความ ว่ามีกลุ่มคนอะไรอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ ครับอุ้มขึ้นไปเนี่ย ว่า ครับ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังอย่างที่เล่าเนี่ยครับ ครับผม ที่สภ.ท่าม่วง แล้วตำรวจว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกเขาบอกว่า น่าจะเป็นตำรวจจริงนะ เขาเขาพูดกับผมนะ ไม่เกินสามวันเดี๋ยวก็คงได้ตัวกลับมาอืม
เขาพูดนะ ร้อยเวรที่มา อ่าครับตรงตรงนั้นนะอ่า พอพูดงั้นผมก็เหมือนว่า แล้วจะแจ้งไงหรือยังไงก็ยังไม่แจ้ง
ก็ยังไม่แจ้งปั๊บก็เหมือนไปปรึกษานี่ แล้วถ้าไปรอสามวันแล้วสภาพอย่างที่เราเห็นอะ
ไปไหนก็ยังไม่รู้อะไรเนี่ยครับสภาพกลับมาอาจจะตายหรืออะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรไปด้วยใช่ไหมโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรมัน
ไม่มีเลยก็ไปแต่ตัวเปล่าจากบ้านอ่าใช่ครับตอนไป
อ่ายังไงต่อพอตกลงอะตำรวจบอกเดี๋ยวอีกสามวันเขาก็มานะ
น่าน่าจะเอาไปขยายผลจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะผมไปปรึกษาแป๊บ
แล้วก็ย้อนกลับมาอีกทีนึง ยังไงก็ต้องแจ้งเพราะว่า อืม
เราไม่รู้ว่าเอาไปจริงป้าเอาไปตรงไหนอะไรยังไง ครับ
ก็ได้รับบันทึกประจำวันไว้ ย้อนกลับมาวันไหนที่มาแจ้งอีกที
วันเดียวกันเลยครับอันนั้นประมาณเจ็ดโมงเช้าเลย
ผมรู้เรื่องครับจะไปแจ้งความกัน แล้วหลังจากนั้นย้อนมาอีกทีครับ อืม
ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าไม่เกินเที่ยง อืม
ก็ได้บันทึก บันทึกประจำวันไว้ ก็ต้องเป็นลักษณะลงบันทึกประจำวันใช่ไหม
ใช่ครับหรือว่าแจ้งความเลยหรือลงบันทึกประจำวัน
ก็ผมจะแจ้งแล้วแต่เขารับเป็นลงบันทึก ประจำวันไว้ ครับ ก็เป็นลงบันทึกประจำวันอืม
อ่าแล้วยังไงต่อ ก็ไปปรึกษานี่ ก็ได้แค่บันทึกแล้วอย่างนี้
แล้วก็เหมือนยังไม่รู้ว่าไปไหนไง รวมตัวขึ้น กรุงเทพเลยครับ อืม
พอดูจากข่าวดูจากอะไรแล้วถ้าเกิดร้อง ที่ ใหญ่ๆแล้ว
เขาอาจจะช่วยเราได้อย่างเงี้ยครับ กองปราบปรามเลยครับ มาที่
มาวันไหน ยี่สิบสามตุลานี่แหละ วันนั้นเลยครับ อ่า
ก็มาเลย มาแจ้งกองปราบ แล้วเป็นไงต่อ อ่าครับ ครับ
พอแจ้งเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยนะครับ เย็นกลับ ก็ ทาง ทางพื้นที่นะ อืม
ไปรอรับแจ้งความที่บ้านเลย พอรู้เรื่องเรื่องดังเขา
จากลงบันทึกประจำวันครับไปรออยู่ที่บ้านเพื่อเป็นการแจ้งความ
แจ้งความกรณี ถูกทำร้ายร่างกายหายไป เนี่ยครับน้องผมอุ้ม
อ่านะครับ พอหลังจากนั้น อีกวันก็ต้องประมาณตีห้า แล้วไงต่อ

ว่า ให้ไปดูน้องที่โรงพยาบาล ท่าม่วง ครับ ท่าม่วงโรง พยาบาลเดิมเลย
ที่ไป มาเดิมเลย ครับ ว่าเจอตัวน้องแล้วก็สภาพร้องโอด
ควรอย่างนี้เลย เท่ากับหายไปตั้งแต่ เข้าบ้านตีสาม ยี่สาม ไปอยู่โรงพยาบาลท่าม่วงตีสี่ ตีสาม ครับ
ใช่ไหม ตลอดวันนี้กลับมาในสภาพที่โรงพยาบาลก็คือ ครับ ก็ ที่เห็นเลย ระหว่างวันนี้
หายไปไหนไม่รู้ เพราะก็ไม่สามารถถามสุรัตน์ได้ สภาพนั้นให้การอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ
ถามไม่ได้เลยว่าไปไหนยังไงอะไรยังไง ตอนที่ไปที่โรงพยาบาลท่าม่วงตอนตีสี่
ที่เจ้าหน้าที่บอกอ่าเนี่ยมาแล้วที่โรงพยาบาลเนี่ย เนี่ย โต้งไปด้วยไหม ประมาณตีห้า ครับ ไอตอนตอนไปทีแรกเลย
โต้งยังไม่ได้ไป อ่าแต่ว่าอีกแป๊บหนึ่งโต้งก็ไปเลยพอ พออ่าพอโทรบอกอีกทีนึงว่าโต้งเขาว่า มาแล้วนะอ่า พอได้รับแจ้ง
อยู่โรงพยาบาล ผมก็ไปที่โรงพยาบาลนั่นแหละ ไปถึงเห็นสุรัตน์แล้วเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีใครรับได้ครับ สภาพ ผมร้องเลยอะ
คือในใจตอนที่คุณโต้งกำลังไปโรงพยาบาลเนี่ยคิดว่าจะเจอน้องชายเจอสุรัตน์ในในสภาพไหนตอนนั้น
ในใจคิดว่า ตามความคิดนะนะก็น่าจะปกติที่โดนอาจจะมีบ้างไอ้ตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือน อ่าแต่ก็คงแบบพูดได้หรืออะไรตามปกติ แบบคืนนั้น อืม
โหแต่สภาพที่ไปเห็นมันคือ ตามคลิปเลยครับ
เขาร้อง เนี่ยเลยครับ
เขาจำเราได้ไหม พ่อแม่ ลุงป้านะอา ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย
แล้วเขาพยายามจะสื่ออะไรมาที่เขาร้อง น่าจะด้วยความเจ็บปวดครับ
เพราะไอ้หายไปคืนกับวันเนี่ย รูปแผลแผลที่มันจะมี รูปที่ผมแอบแอบถ่าย อืม
ฟกช้ำแบบ เจ็บปวดมากครับเนี่ย อาจจะแบบด้วยความทุรนทุรายหลอนไปหมดอะครับ
พอหลังจากมาโรงพยาบาลปั๊บ ก็ เขาส่งตัวไปให้ไปสแกนสมองพหล
ผมก็ตามกันไปอีก ก็จ่ายค่าพยาบาลไปจ่ายค่าสแกนแล้วนะ

สามพันหนึ่งมั้งรอบแรกนะ ก็ผลสแกนก็ว่าสมองบวม มีเลือดออกนิดหน่อย

เขาว่ายังไม่ถึงขั้นวิกฤตแค่อยู่ในกลุ่มซุ่มเสี่ยง
ก็กลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลท่าม่วงอีก
อันนี้คือเรารักษาโดยสิทธิ์
ยังไม่มีใครเข้ามารับผิดชอบเรื่องเหตุการณ์บาดเจ็บที่เกิดขึ้น

เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

เราได้สื่อสารหรือพยายามพูดคุยกับ น้องชายว่ายังไงบ้างไหม
ระหว่างนี้ที่เจอกันตอนที่อยู่โรงพยาบาลพยายามได้ไปบอกไปคุยไปถามอะไรเขาไหม
มันพูดไม่ได้ครับผมไปก็จะพยายามบอกว่านี่พวกเรานะอะไรนะ
แบบเหมือน มันไม่รับรู้อะครับมันแบบไม่รู้ว่าใครเป็นใคร

จะมีอาการก็แค่นี้อาการแบบเวลาเหมือนเจ็บปวดครับ
ก็คือรักษาก็ต้องมัดแข้งมัดขาหมดเพราะมันมันมันดิ้นนะครับ เวลามันเจ็บปวดอะ
ไม่อือไม่อะไรช่วงที่เขาสงบมีไหมแล้วแบบมีอือ

แล้วบอกถ้าบอกอันนี้อานะนี่พี่นะเขารู้เรื่องไหม

ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ปัจจุบันเนี่ย
แต่ถ้าตามข่าวเนี่ยทางคดีคือก็ถูกอายัดตัวไว้ในฐานะ
ผู้ครอบครองยาเสพติด ยาบ้าหกสิบเมตร
อันนี้ทางบ้านผมก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะ
ไอ้บันทึกการจับกลุ่มเนี่ยเพราะยังไม่มีใคร ไปให้
วันนั้นในบ้านมียาบ้ามีอะไรไหมยาเสพติด
เขาไม่ได้แสดงให้เห็นเลยนี่ก่อนจะเอามาโรงพยาบาลที่ผมเล่าเหตุการณ์ อืม
คือไม่ได้บอกไม่ได้บอกอากับแม่ผมว่า
นี่นะโดนจับคดีนี้นะที่ตามที่เคยเขาจับกันนะ
เขาต้องถ่ายของกลาง ได้ตรงไงก็ต้องแจ้งให้อากับแม่ผมเห็นดิ อืม

ช่วงหน้าจะได้ถามทนายเจมส์ด้วยนะฮะ

แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างอะ ครับ

ชายหนุ่มวัยยี่สิบสามปีที่บ้านพักที่อำเภอท่าม่วง

เราจะสอบถามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ

ท่านรองโฆษกครับ อ่าไม่เป็นไรนะฮะสายหลุดไปนะครับเดี๋ยวยังไงลอง
ไปตรงไหนแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้คุยกันต่อนะครับ

ที่บาดเจ็บอยู่แล้วก็ทนายเจมส์
ทนายฮะถ้าดูจากกรณีนี้แล้วเนี่ย

เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องที่เขาครอบครองยาเสพติด
อันนั้นก็ต้องไปพิสูจน์ว่าเขาครอบครองจริงไหม

หรือเขาต่อสู้ขัดขวางนะครับอันนั้นก็ต้อง

เดี๋ยวยังไงเราลองดูความคืบหน้าทางคดีจากทาง
ท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนนะครับ

นะครับสวัสดีครับท่านรองโฆษกครับ

ท่านครับคดีของคุณสุรัตน

กาญจนบุรีเนี่ยฮะในคดีนี้ตกลง
ทางข้อมูลของคดีเนี่ยชุดที่เข้าไปจับกลุ่มนี่เป็นตำรวจจริงใช่ไหมครับ
ท่านครับ ใช่คือคือขออนุญาตเรียนแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะเกิดความ
สับสนในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัด
กาญจนบุรีมีสองเหตุการณ์นะครับเป็น
เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชุดจับกลุ่ม
ที่ มีหน้าที่ในการสืบสวนปราบ
ปรามจับกลุ่มเรื่องยาเสพติดนะครับ
ไป ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนี่คือตาม
ที่มีการกล่าวอ้างนะครับเคสที่หนึ่งก็คือ
ว่าหลังจากมีการจับกลุ่มแล้วมี

อันนั้นคือของของสารวุฒิสมศรีใช่ไหมครับ

ครับอีกส่วนส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับ

อีกกรณีคือเป็นกรณีที่มีการไปจับกลุ่ม

แต่ว่ามีการมาร้องเรียนนะครับ
ว่าชุดจับกลุ่มนั้นไม่ปฏิบัติ

การตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ท่านได้มีการให้ตั้งกรรมการตรวจสอบ

อย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เองทางท่านจักรทิพย์ชัยจินดาท่านผู้การ

ดำเนินการอย่างเฉียบขาดนะครับถ้าปรากฏหลัก
ฐานมีความผิดชัดเจนนะตรงนี้ครับ ครับ
แต่อย่างของกรณีที่บาดเจ็บ

พันดอนเนี่ยฮะตรงนี้ในส่วนของช่วง

ตัวออกไปแล้วก็ถูกนำมา

สภาพของบาดเจ็บแบบนี้เนี่ย ระหว่างนี้ทางญาติญาติเขาจะสามารถไปเรียกร้อง
หรือว่าขอความเป็นธรรมด้านการรักษาพยาบาลหรือการช่วยเหลืออะไรยังไงได้ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับคือในส่วนของเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับ
ในในเบื้องต้นต้องต้องนำเรียนก่อนว่าเอ่อ
จะต้องให้ความผิดมีความปรากฏชัดเจนก่อนจึงจะมีการเรียกร้องในส่วนของ
ค่าสินไหมทดแทนกับชุดจับกุมได้ก็ก็นำเรียนว่า
ในเรื่องของการร้องเรียนการดำเนินคดีกับชุดจับกลุ่มตรงนี้ครับ
ถ้ามีความผิดชัดเจนนะครับเอ่อ
ตัวผู้เสียหายหรือญาติผู้เสียหายเองก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องทั้งทางแพ่งทางอาญาได้อยู่แล้วนะครับ
เรายินดีอยู่แล้วเราไม่เคยปกป้องเอ่อ

เป็นตำรวจต้องรักษากฎหมายไม่ใช่ทำผิดซะเองนะครับ
ก็คือต้องรอให้มีคดีชัดเจนก่อนว่าเจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าไป จับกลุ่มตัวเขาแล้วก็ทำร้ายเขามันมีความผิดชัดเจนอย่างนั้นก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับหรือว่าอย่างน้อยก็ในส่วนที่ว่าถ้าชุดจับกลุ่มคิดว่าเป็นในความผิดก็จะมีการ มอบเงินให้เป็นสินน้ำใจ
นั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของกระบวนการในการขั้นตอนการเยียวยาต้องมีความชัดเจนก่อนนั้นนะตรงนี้ครับ
เวลาที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มลักษณะแบบนี้เนี่ย มันเป็นการเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่ม ตามปกติไหมครับท่าน
ครับคือโดยโดยหลักนะครับใน การเข้าไปตรวจค้นการจับกลุ่มนะครับเจ้าที่นั้นหากมี หลักฐานอันควรเชื่อว่ามีผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับโดยเฉพาะยายาเสพติดเนี่ยนะครับครับ
ก็ต้องมีการ แสดงตัวตนชัดเจนก่อนนะครับการเข้าตรวจค้นนั้นก็ต้องไปดูว่าการเข้าตรวจค้นนั้นเป็นการเข้าตรวจค้นในที่ระโหฐานที่จะต้องมีหมายค้นหรือว่าอย่างไรนะครับ
หรือสามารถมีเหตุอันควรเชื่อว่าสามารถเข้าค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายก็เป็นขั้นตอนตามปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามการที่จะเข้าค้นหรือการจับกุมนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้เลยครับคือการที่จะใช้กำลังนะครับครับครับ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

การขัดขืนการจับกุมของเจ้าพนักงานนั้นเจ้าที่ตำรวจเองก็จะมีวิธีในการเข้าจับกุมตามยุทธวิธีที่มีการฝึกอบรมมาอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ เป็นการใช้กำลังในการข่มขู่ใช้กำลังเพื่อที่จะบังคับขู่เข็ญให้มีการรับสารภาพหรืออะไรก็หรือซ้อมให้รับสารภาพแบบนี้คงคงไม่ได้ครับ ครับยืนยันว่าญาติของเขาแล้วก็ตัวคนเจ็บเองเขาจะได้รับความเป็นธรรมใช่ไหมครับ ครับ ถูกต้องครับถ้าไม่รับความเป็นธรรมมายื่นเรื่องร้องเรียนที่ผมได้ครับยินดี รับเรื่องเอาประสานให้ต่อได้อยู่แล้วครับ ครับอะครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับสำหรับข้อมูลนะครับ

พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกว่าถ้าคิดว่าไม่ได้ความเป็นธรรมนะคุณโต้ง
ไปยื่นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย

ไม่รู้จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าน้องผม
ระหว่างคดีของน้องกับอาการบาดเจ็บของน้องคือตอนนี้เป็นห่วงอาการบาดเจ็บก่อน

ทนายบอกว่าก็ต้องแยกสองส่วนละสองคดี

แต่ระหว่างนี้ญาติเขาทำยังไงดีเขาไปยังไงก่อนเขาไปยังไงต่อ

ถ้าสามารถทำได้ก็ควรจะไปเก็บพยานหลักฐานอะไรไว้
อย่างเช่น มีการ เข้าพื้นที่
เนี่ยนะครับมันอาจจะมีกล้องวงจรปิดในสถานที่ต่างๆ
ซึ่งเป็นทั้งเอกชนทั้งราชการนะครับ

เพราะว่าถ้าปล่อยเนิ่นนานไปนะครับ
หลักฐานพวกนี้อาจจะถูกบันทึกภาพแล้วก็ทับหายไปได้นะครับ

อย่างเช่นยังไงฮะอย่างเช่น ที่บ้านมีกล้องวงจรปิดไหม

ที่บอกว่าพาไปประถมพยาบาลใช่

แต่จุดที่มันเริ่มต้นจากว่าจุดที่เข้าไปก่อน

ตามไล่กล้องวงจรปิดตาม เขาเรียกว่าไล่
กล้อง เอาเอาจากเอาจากที่บ้านก่อนเลย มีอยู่แล้ว

ถนนเลยใช่ไหมที่ว่าขับรถมา
เสร็จแล้วเนี่ยจากจากณจุดตรงนี้ไป

อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นที่โรงพยาบาล

เพราะขั้นตอนเพราะขั้นตอนของมันคุณคุณภาคภูมิ

คืนนั้นทั้งคืนคุณเอาไป ไหน หายไปเลยใช่ครับ
แล้วตีสี่ยี่สิบสี่ที่ว่ามาโรงพยาบาลที่ว่าทิ้งเอาไว้แล้วสาหัสเลยนะ

นั่นแหละครับ คือข้อที่อยากรู้ ครับ
คือโดยคือโดย ปกติแล้ว คือโดยปกติ แล้วนะครับถ้าเป็นกรณีลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องฟ้องโรงพยาบาล
ถ้าเกิดว่ามีการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้แล้วมีการขยายผลเนี่ยนะฮะ
สามารถทำได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับ
แต่ไม่สามารถจะใช้กำลังกับเขาได้
เขาไม่บอกคือเขาไม่บอก นะ อืม
ผมบอกก่อนว่าในขบวนการในวงการนี้นะครับ ครับ
สมมุติว่าพูดอะไรออกไปเนี่ยนะครับ
อันตรายจะถึงตัวอันตรายจะถึงครอบครัวของเขา

สมมุติถ้าเขาเป็นแก๊งค้ายาเสพติดจริงเนี่ย

นั่นคือเขาต้องการเอา คุณงามความดี
เอาไปลดโทษของเขานะครับ
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรการจับกลุ่มลักษณะแบบนี้
ถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือคือจะไปบังคับเขาไม่ได้
จะไปบังคับให้เขารับสารภาพจะไปบังคับให้เขาซัดทอดไม่ได้เลย
ไม่แต่ทนายเจมส์ตามกฎหมายเราก็เราก็รู้กันอยู่อะ
ถ้าคุณจะเข้าต้องมีหมายสารมีหมายค้นยามวิการ
มันเป็นบางกรณีถ้ามันเป็นกรณีที่นะครับท่านเป็นกรณีที่เห็นการกระทำผิดสด
หรือเห็นการกระทำผิดซึ่งหน้าอย่างเงี้ยสามารถทำได้ บุกได้เลย
แต่ปัญหาคือกรณีแบบนี้เขามีการวางแผนกันมาก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของของการจับกลุ่มเนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่การถ่ายเบอร์แบงค์
ถ่ายเบอร์ธนบัตรเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ต้องเอาเบอร์ธนบัตรเนี่ยไปจดลงในบันทึกประจำวัน

ขออนุญาตไทยเจมส์นิดเดียว ท่านผู้ชมด้วยนะครับ คุณโต้งด้วย ครับ
เพราะว่าสิ่งที่นายเจมส์กำลังพูดเนี่ย
แต่สุรัตน์ ยังไม่สามารถให้ปากคำอะไรได้เลยอันนี้สำคัญนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับพักกันครู่เดียวนะครับทุกผู้ชมครับ
คุยกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ทนายเจมส์ครับกรณีนี้ญาติเขากังวล
เพราะว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลงบันทึกการจับกลุ่มแล้ว
ซึ่งเราไม่รู้เป็นยังไงอะนะ แต่ว่าทางฝั่งของสุรัตน์ที่เขาเจ็บสาหัสอยู่อะ
เขายังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลยเนี่ยมันมีผลไหมฮะมัน
มันก็ไม่มีผลนะครับมันเป็นคือคืออย่างนี้ก่อนไอ้ตัวบันทึกจากกลุ่มนี้ฮะ
บันทึกการจับกลุ่มนะครับ มันเป็นเรื่องที่กลุ่มของตำรวจเนี่ยนะครับ อืม
ชุดจับกลุ่มเนี่ยนะฮะจะเล่าเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นในขณะจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มมีสิทธิ์ที่จะลงลายมือชื่อหรือไม่ลงก็ได้
จะไปบังคับให้เขาลงลายมือชื่อนั้นไม่ได้เลยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจะให้การรับหรือปฏิเสธก็ต้องจดไว้บันทึกไว้นะครับ
ปัญหาคืออย่างนี้ครับปัญหาคือการทำบันทึกการจับกลุ่มเนี่ยนะครับทำที่ไหน
ทำเมื่อไหร่ เวลาอะไร

อ้าวก็บันทึกการจับกุมเนี่ยนะครับทำมาปุ๊บก็ต้องไปสอบถามตัวผู้ที่ถูกจับกุมใช่ไหมครับ
จะให้การรับหรือปฏิเสธหรือจะไม่ให้การก็เจ้าพนักงานก็ต้องลงบันทึกไว้
ปัญหาคือพอจับกลุ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจะต้องเอาตัวของผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ

ถูกครับ ถูกครับ
แต่นี่คือหายไป ทั้งคืนทั้งวัน
นะครับอันนี้มันคือความผิดปกติไงคือถามว่ามีการ ทำแบบนี้ไหมเพื่อที่จะล่อซื้อมี

ถ้าเขาไม่ไม่สมัครใจที่จะให้ข้อมูลเพราะเขากลัวคนครอบเอ่ยคนรอบข้างเขาได้รับอันตราย
เขากลัวตัวเขาได้รับอันตรายเข้าไปในเรือนจำไม่รู้ว่าเขาจะไปเจอกับกลุ่มคนที่เป็นอาริหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่กล้าให้ข้อมูลอันนั้นก็ต้องให้สิทธิ์เขา
จะไปบอกว่าต้องซัดทอดนะต้องบอกต้องนั้นคือไม่ได้ครับ
อันนี้คือสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาจะให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้
สมมุตินะคือเราก็ภาวนาให้ให้คุณสุรัตน์เขาอาการหายดี เป็นปกติได้นะ ครับ
จะได้มาสู้คดีกันนะคุณคุณโต้งแต่สมมุตินะ ถ้าเขาไม่สามารถให้การมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้
ว่าเกิดเขาอาการก็เป็นอย่างนี้แล้วก็พิกงพิการไป
หรือว่าถึงขั้นหนักถึงขั้นเสียชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วผลทางคดีที่จะมีแต่ฝั่งเจ้าหน้าที่ที่เขาให้ข้อมูลอย่างเดียวเนี่ย
โดยที่เขาไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เลยแล้วเขาผิดเกิดออกมาว่าเขาผิดเขาเป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
มียาบ้าหกสิบเมตรหรือกี่เม็ดก็แล้วแต่เขา
มันมีผลกับความเป็นธรรมในการเรียกร้องค่าชดเชยเยียวยาการรักษาพยาบาลอะไรของเขาไหม
คือมันคนละส่วนกันนะครับ สมมุติว่าเขากระทำความผิดจริงนะก็
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายไปทุบไปตีเขานะคนละเรื่องกัน
เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่รู้แก่อำนาจแล้วไปทำร้ายทำร้ายประชาชนนะครับหรือว่าทำร้ายผู้ต้องหาในคดีอาญาเนี่ย
อันนี้ก็ต้องรับโทษไปทางอาญานะครับถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนคือมีสองส่วนล่ะ
ส่วนสามส่วนส่วนที่หนึ่งคือคดีอาญาส่วนที่สองทางวินัยและส่วนที่สามคือความรับผิดทางแพ่ง
ซึ่ง หน่วยงานต้นสังกัดจะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้แ ต่โดย ส่วนใหญ่แล้วจะต้องให้คดีมีคำพิพากษาซะก่อน ครับครับ อืมอืม
เวลาจะหมดนะฮะ คุณโต้งครับสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากบอก ถึงใครก็ได้อะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชายเรา
ถ้าฝากบอกว่าถ้าเกิดนะครับทำเกินไปอะครับ จะผิดจะถูกยังไงผมไม่รู้แต่ว่าสภาพที่เห็นคือ หนักอะครับ
ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกไว้แล้วนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับผม
ถามตรงวันนี้หมดเวลานะครับทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าของข่าวสารต่างได้ต่อที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ